พบเรือโบราณกลางลำน้ำมูลเลยนะคะ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาตามระเบียบประชาชนกราบไหว้

แต่ว่าเห็นเป็นโครงเรือใหญ่แบบนี้เลยนะ
อ่าที่พบเนี่ยเพราะว่าน้ำลดไ
เออครับ ค่อนข้างแห้งแล้งนะคะชาวบ้านกว่าสองร้อยคน
พากันมุงดูซากเรือไม้โบราณยาวประมาณยี่สิบเมตร
กว้างสามเมตรกว้างมากนะคะ สามเมตรนะคะหลังคนหาปลา ครับ
พบอยู่บริเวณใต้สะพานข้ามลำน้ำมูลบ้านมะดันรัฐตำบลท่าช้าง
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา
เรือโบราณดังกล่าวอยู่ในสภาพเหลือแต่กระดูกงูเรือ
บริเวณด้านหน้าเรือนี่ยังพบรูปหล่อแม่ย่านางนะคะ
ซึ่งมีขนาดความสูงประมาณหนึ่งคืบทำจากเซรามิก
ซึ่งชาวบ้านได้นำมาตั้งไว้บนโต๊ะใต้สะพาน
เพื่อกราบไหว้ขอพรให้แม่ย่านางช่วยดนบันดาลให้ลำน้ำมูล
มีน้ำอุดมสมบูรณ์ทั้งปี

คนนี้นะคะก็คือคุณจุไรรัตน์ลาบเจริญอายุ สี่สิบ ปี
พบเรือโบราณคนแรกบอกว่าช่วงนี้ลำน้ำมูลแห้งขอดค่ะ
ทำให้ชาวบ้านพากันไปหาปลาตัวเองเป็นหนึ่งในนั้นด้วย
และพอรู้ว่าใต้น้ำมีซากเรือโบราณขนาดใหญ่
จากคำบอกเล่าของคนแก่คนเท่าแต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ
กลับไปฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยมาเข้าฝันว่าอยากขึ้นจากน้ำ
ช่วยให้นำขึ้นมาด้วย
รุ่งเช้าก็เล่าให้ชาวบ้านที่มาหาปลาด้วยด้วยกันเนี่ยนะคะฟัง
แล้วก็ช่วยกันไปงมหาใต้น้ำที่ลึกประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร

ใช่พบว่าท้องเรือก็คว่ำอยู่

ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยที่มาเข้าฝันตัวเองนั่นแหละ

ชาวบ้านส่วนใหญ่เชื่อว่าเรือดังกล่าวเป็นเรือพาณิชย์โบราณอายุประมาณหนึ่งร้อยปี
สันนิษฐานว่าไม้ที่ทำเรืออาจเป็นไม้ตะเคียน
เพราะว่ามีความคงทนทนทาน
ส่วนซากเรือและรูปหล่อรูปหล่อแม่ย่านางจะนำขึ้นมาตั้งไว้ที่ศาลพระภูมิ
บริเวณหัวสะพานเพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชาต่อไป
ลาเหลือเวลาอีกสิบกว่าวันนะคะจะถึงวันที่หนึ่ง

แต่ว่ากระดูกงูดูสมบูรณ์นะ
เป็นเรือขนาดใหญ่เป็นเรือพาณิชย์เนี่ยนะครับ